กลับไปเราจำกันได้นะคะเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมเปิด
มีรายงานพบนักท่องเที่ยวชายชาวสหรัฐอารับเอมิเรตจากโครงการ
ปรากฏว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ก็เลยทำให้ต้องมีการกักตัวนะคะ
ผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูงนับสิบรายเราไปฟังการเปิดเผยรายละเอียด
เรื่องนี้กันค่ะ ส่วนอีกหนึ่งคน ก็เป็นคนที่พวกเรา
ไม่อยากจะให้มีนะครับเพราะว่าเป็นนักท่องเที่ยวที่อยู่ใน
ที่ ดักจับได้ที่ท่าอากาศยาน นะครับเป็นผู้ชายนะครับ
มาจาก สหรัฐอาหรับอามิเรตส์นะครับก็ ผลก็ออกมาเมื่อคืน
เกือบเกือบสี่ห้าทุ่มแล้ว นะครับเป็น ก็ ตอนนี้เนี่ย
หลังจากทราบผลแล้วเนี่ยครับทางทีมงานของ สาธารณสุขสาธารณสุขนะครับ
ก็ได้ประสานไปทางชาเมเนเจอร์นะครับได้แจ้งกับนักท่องเที่ยวแล้วว่า
ไม่ให้ออกมาจากห้องนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยก็จะ
เช้านี้ก็จะไปรับตัวเข้าสู่โรงพยาบาล นี่แหละค่ะนักท่องเที่ยวหนึ่งรายที่ตรวจเจอเนี่ย
ก็มาจากการตรวจคัดกรองนะคะคุณณัฐพงศ์ซึ่งทางสสจภูเก็ต
เขาบอกว่าก็จากเจอหนึ่งคนก็จะมีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงที่เดินทางมาด้วยกัน
อีก สิบสาม สิบสี่ คนทั้งหมดจะต้องกักตัวนะคะเข้าสู่สถานที่กักตัวทางเลือก
เพื่อดูอาการส่วนคนไทยที่เกี่ยวข้อง
อย่างเช่นคนขับรถตู้ประมาณ หกเจ็ด คน

ก็จะใช้การเบิกจ่ายจากประกันชีวิตของนักท่องเที่ยว
ก็บอกว่าประชาชนอย่าตื่นตนก
แล้วก็ขอให้เชื่อมั่นในระบบการคัดกรองค่ะ
และถ้ามาดูสถานการณ์ผู้ติดเชื้อในประเทศวันนี้ค่ะ
ตัวเลขกลับมาสูงอีกนะคะก็คือ หกพันห้าร้อยสิบเก้า รายนะคะ
เป็นผู้ติดเชื้อใหม่ทั่วประเทศ หกพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ในเรือนจำ ห้าสิบห้า รายนะคะ
ผู้ติดเชื้อสะสมตั้งแต่มีการแพร่ระบาดมา สามแสนหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ราย
วันนี้ผู้เสียชีวิตห้าสิบสี่ศพค่ะนะคะเนี่ยค่ะ
แล้วถ้าเราดูกราฟิกของจำนวนผู้ติดเชื้อ เราจะพยายามให้ดูตรงนี้จะได้เห็นสถานการณ์ในภาพรวมนะคะ
ดูเส้นสีเหลืองนะคะคุณผู้ชมเป็นการย้อนหลังไปเจ็ดวัน
จะพบว่าตลอดเจ็ดวันที่ผ่านมาเส้นสีเหลืองเนี่ยอยู่ระดับ ห้าพัน หกพัน ห้าพัน หกพัน อยู่อย่างเงี้ยตลอดนะคะ
ส่วนวันนี้เนี่ยจะเห็นว่าขึ้นไปสูงที่สุดอยู่ที่ หกพันห้าร้อยสิบเก้า รายนะคะ อันนี้ก็นิวไฮอีกเช่นกันนะคะ
ดูเส้นสีแดงคุณผู้ชมคะจำนวนผู้เสียชีวิตเจ็ดวันที่ผ่านมาก็อยู่วันเอ่อ
ละประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ ราย ยอดนิวไฮเนี่ยอยู่วันที่สองที่ผ่านมานะคะ
สองกรกฎาคมอยู่ที่ หกสิบเอ็ด ราย ส่วนวันนี้อยู่ที่ ห้าสิบสี่ นะคะ
ห้าสิบสี่ศพด้วยกันและจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องเนี่ยค่ะ
ระยะหลังเนี่ยเราจะได้ยินว่ามีผู้ป่วยจำนวนมากทีเดียวนะคะ
รอรับการรักษาอยู่ที่บ้านกรุงเทพเนี่ยเยอะที่สุดนะคะล่าสุดเอ่อ
กระทรวงสาธารณสุขเขาก็ประสานกับกระทรวงคมนาคมจะใช้อาคาร
ตรงนี้จะทำเป็นโรงพยาบาลสนามเพิ่มนะคะ
ก็จะใช้พื้นที่ประมาณ หนึ่งแสน ตารางเมตร รองรับผู้ป่วยได้ประมาณ ห้าพัน เตียง
มีห้องไอซียูมีพื้นที่สำหรับคนไข้กลุ่มสีเขียวและเหลือง
ก็เดี๋ยวจะเริ่มทำนะคะ จะน่าจะใช้ได้ประมาณเดือนสิงหาคมนะคะ
ขณะที่ทางพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์
ก็ได้พูดถึงสถานการณ์ที่วันนี้มีคนพูดกันเยอะเลยเรื่องนี้
ล็อกดาวน์ทั่วประเทศจะมีหรือเปล่าจะมีหรือเปล่านะคะ
ท่านก็บอกว่ากำลังรอรับข้อเสนอของทางการ
เพื่อที่จะนำมาพิจารณาก็จะดูจากตัวเลขค่ะ
เงื่อนไขมันเป็นยังไงฮะถ้าจะมีล็อกดาวน์หรือไม่มีครับคุณวรพร
คือถ้าหากว่าตัวเลขมันเพิ่มขึ้นเร็วในอัตราที่เร็ว
อาจจะมีการพิจารณาก่อนวันที่ สิบสอง
แต่ถ้ามันยังขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยก็อาจจะรอดูสถานการณ์อีกสักสิบห้าวันนะคะ
ก็รอฟังคำตอบค่ะคุณผู้ชมจะมีการล็อกดาวน์ทั้งประเทศหรือไม่นะคะ
โรงพยาบาลสนามมีมีมากขึ้นก็เป็นทิศทางที่ดี
แต่อย่าลืมนะครับว่าคนที่จะมาอำนวยการโรงพยาบาลสนาม
บุคลากรทางการแพทย์มีเท่าเดิมนะ